มาดูเรื่องราวของเด็กดีต้องชื่นชมกันอีกหนึ่งคนนะคะ
สำหรับตำรวจภูทรปากน้ำหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ
ได้มีการมอบใบประกาศชื่นชมการทำความดีให้กับน้องคนนี้ค่ะ
เขาเป็นนักกีฬาเยาวชนหญิงจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
หลังจากที่น้องเขาสามารถเก็บกระเป๋าสตางค์ส่งคืนเจ้าของได้ค่ะ

สาวน้อยวัยสิบเก้าปีนะคะที่เป็นตัวอย่างเยาวชนคนดี
ซึ่งได้รับใบประกาศชื่นชมการทำความดีจากตำรวจภูธรปากน้ำหลังสวนจังหวัดชุมพร
สาวน้อยคนนี้เธอชื่อว่านางสาวเจนจิราเรืองคำค่ะ
ซึ่งเดินทางมาร่วมการแข่งขันเยาวชนแห่งชาติชุมพรระนองเกม
ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่จังหวัดชุมพร
นางสาวเจนจีราเขาเล่าว่า
กระเป๋าเงินที่มีเอกสารเงินสดเกือบ ห้าพัน บาทได้
เมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากนั้นก็นำส่งตำรวจเพื่อตามหาเจ้าของ
ซึ่งต่อมานายพัทรพลองค์อาจอายุ สามสิบสี่ ปี
ชาวอำเภอหลังสวนซึ่งเป็นเจ้าของกระเป๋านะคะ
ก็ได้ติดต่อเข้ามารับกระเป๋าเงินคืนด้วย
ไปฟังความในใจของเยาวชนคนดีรายนี้กันเลยค่ะ